ซึ่งจากกรณีของนายโชคชัยหรือว่าน้องบอสที่ถูกหามตัว
ส่งโรงพยาบาลระหว่างการทำกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่านี่ไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามนะครับว่า
รับน้องเป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
หรือว่าเป็นการสร้างความบาดหมางจนเกิดการสูญเสียจากการใช้ความรุนแรง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธวระครับ
คือรุ่นพี่เขาเนี่ยเขาจะสั่งให้เราทำทุกอย่างเลยที่เขาต้องการ
แบบว่าเหมือนเขาโดนอะไรมาอย่างนี้เขาก็สั่งให้เราทำ
แบบที่เขาที่เขาโดนมาแต่มันจะหนักกว่าที่เขาโดน
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นประเพณี
เป็นแบบว่าเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ของสถาบันไปแล้วอะพี่
อดีตนักศึกษาของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
บอกเล่าถึงประสบการณ์รับน้อง
ที่แม้จะผ่านช่วงเวลานั้นมานานกว่า สาม ปี

ถึงการกระทำของรุ่นพี่ที่ใช้ความรุนแรง

มันเป็นสิ่งที่น่าอายแก้พงแก้ผ้าอะไรอย่างนี้

แล้วแบบให้ให้เราไปโดดน้ำอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันลึกอะพี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงใช่ป่ะ
แล้วมันก็แบบว่ามันก็เสี่ยงอะเสี่ยงที่ตัวเราตัวเราจะเป็นอันตรายด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิด
ว่ามันเป็นกิจกรรมที่แฝงไว้ด้วยความรุนแรง
มันเป็นการแบบละเมิดสิทธิคนอื่นอย่างเงี้ย บนเวทีเสวนาที่จัดขึ้นโดยเครือข่ายเยาวชนเพื่อการพัฒนา
ต้องการสะท้อนให้เห็นถึงการรับน้องที่ไม่สร้างสรรค์จนนำไปสู่ภาวะความสูญเสีย
ซึ่งแต่ละปีจะมีนักศึกษาชั้นปีหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากการรับน้องโดยใช้ความรุนแรง จนบางรายถึงขั้นเสียชีวิต
ความสูญเสียดังกล่าวส่งผลให้มีการควบคุมกิจกรรมรับน้องอย่างจริงจัง
ภายใต้ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ทั้งมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า และมาตรา สามร้อย
ปาลินีต่างศรีหนึ่งในรุ่นพี่สตาฟกิจกรรมรับน้องบอกว่าการรับน้องที่สร้างสรรค์จะเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดี
มหาวิทยาลัยเองควรมีส่วนร่วมในการเข้ามาสอดส่องดูแลเพื่อลดพฤติกรรมรับน้องแบบรุนแรง
บางครั้งน้องก็ไม่ได้จดจำในมุมนั้นแต่น้องก็จะไปจดจำอีกมุมหนึ่ง
ที่มุมที่เป็นความรุนแรงมากกว่าเพราะฉะนั้นอยากฝากให้รุ่นพี่ค่ะ
ช่วยกันคิดกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องมากที่สุด
เพื่อความรักความสามัคคีของเราเอง
อยากให้มหาวิทยาลัยมีส่วนร่วมคือกำหนดมาเลยว่าไม่สามารถไปรับน้องได้
หรือว่าขอบเขตของการรับน้องเนี่ยความรุนแรงหรือว่าอาจจะมีได้แค่วักหรือว่าอะไรประมาณนั้น

นายอำพรทองเนื้อขาวพ่อของนายโชคชัยหรือน้องบอสนิสิตชั้นปีที่หนึ่ง
ที่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาบอกว่า
กรณีของลูกชายต้องการให้รุ่นพี่มีสติและไม่ใช้อารมณ์ในการรับน้อง
กิจกรรมรับน้องใหม่นี่ผมก็เคยผ่านนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับ
แต่ลักษณะของของกิจกรรมที่เรามาใช้ มันน่าจะจะเลือกมาในออกมาในรูปที่ที่ดีหน่อยสร้างสรรค์หน่อยนะครับ
อันนี้โดยเฉพาะกับน้ำกับไฟผมว่าไม่น่าจะให้มี
เครือข่ายเยาวชนป้องกันนักดื่มหน้าใหม่เผยผลสำรวจความคิดเห็นของนักศึกษาทั้งสี่ภาคทั่วประเทศ
จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า คน
ต่อสถานการณ์รับน้องและมุมมองทางออกที่สร้างสรรค์
ทั้งนี้มีกลุ่มตัวอย่างสูงถึงร้อยละ
ต้องการให้สถาบันมีบทลงโทษที่ชัดเจนหากเกิดเหตุรุนแรง
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน